แล้วปรากฏว่าตอนนี้ก็สอนแฟนของเขาเนี่ยค่ะ

เคลียร์กับแฟนคลับไปเรียบร้อยหรือยัง
แล้วที่บอกว่าอยากจะแต่งมีลูกชายเนี่ยจริงไหม

คือแบบต้องเหมือนหมุนมือปรับแสงเองทุกอย่างแต่ว่า
ก็สอนน้องมารีถ่าย
นะครับแล้วเขาก็แบบเก็ตเร็วอะนะครับ

พูดเล่นไม่รู้พูดเล่นพูดจริงจะแต่งงานแล้ว

ถ้าเกิดว่าอนาคตเราอยากจะมีก็อยากมีลูกชายอะไรอย่างนี้ฮะ
ส่วนเรื่องที่เคลียร์ไปแล้วก็สบายใจขึ้นยังคะ
สบายใจมากๆครับ คือเขาทำคลิปรายการไงเดี๋ยวนี้เขาเป็นบล็อกเกอร์